มาให้กำลังใจอดีตนางเอกดังนะคะพี่ตายสาย ทานค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็มีข้อความนะคะแล้วก็มีรูปภาพถ่ายคู่กับคุณแม่ที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ใจความเนี่ยนะคะก็มีจับใจความตอนนึงนะคะพี่ตายเขียนว่า
ที่ผ่านมาตายและครอบครัวโดนกระทำฝ่ายเดียวมาตลอดโดยที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
มันอึดอัดและเครียดทรมานมากๆเพราะแม่ก็ป่วยหนักแต่ตายเลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยความจริงค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็โทรสอบถามพี่ตายสายทานค่ะ
เผยความรู้สึกว่าจริงเนี่ยพี่ไม่อยากเล่ารายละเอียดลงลึกหรอกนะนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เรื่องกำลังอยู่ในชั้นศาลมีการฟ้องร้องอยู่ใบตอง นะคะ ค่ะ
แต่สรุปใจความสำคัญก็คือว่าก่อนหน้านี้พี่ตายเนี่ยได้ไปรู้จักกับผู้ชายคนนึงนะคะ
สนิทสนมกันด้วยนะคะโดยไม่เคยรู้มาก่อนว่าผู้ชายคนนี้เขามีแฟนอยู่แล้ว
พูดง่ายก็คือครบซ้อน สามสี่ คนเลย ก็คือโดนหลอกนั่นแหละคุณผู้ชมนะคะ
หลังจากนั้นพี่ตายก็เลือกที่จะเดินออกมาค่ะแต่อีกฝ่ายกลับไม่หยุดแล้วก็ฟ้องร้องพี่ตายค่ะ
แล้วเรื่องนี้ดันไปเข้าหูถึงคุณแม่ที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
ซึ่งท่านอายุเยอะมากแล้วแล้วก็ไม่สบายด้วยค่ะ
คือตอนนั้นน่ะพี่ตายเล่าให้ฟังนะคะว่าคุณแม่น่ะแทบช็อกคือแบบ
เกือบหยุดหายใจโชคดีที่เรียกรถพยาบาลมาช่วยชีวิตทันนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เองนะคะทำให้พี่ตายเนี่ยช้ำใจมากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาเลยพี่ตายบอกนะคะ
และหากเรื่องราวคลี่คลายแล้วก็จะมาเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ

ซึ่งพี่ตายโอ้โหเล่าลงละเอียดนะคุณผู้ชม

ตอนนี้ก็กำลังหลอกเน็ตไอดอลอีกคนนึงด้วย

เดี๋ยวรอพี่ตายน่าจะมาเปิดใจหลังจากเรื่องราวคลี่คลายลงไปนะคุณผู้ชม
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ตายกับคุณแม่ด้วยนะคะ